ส่วนคดีนี้ก็ยังไม่จบนะครับแล้วก็ต้องดูกันต่อนะครับทุกผู้ชมยังจำได้ไหมฮะ
ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์ยิงกันที่หน้าร้านสรีนวดแผนโบราณแถวราชพฤกษ
อะนะต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าอีกฝั่งเนี่ยเป็นคนยิง
หนึ่งในฝั่งที่ถูกกล่าวหาและตำรวจแจ้งข้อหาไปด้วยก็คือเสียโป้นะฮะ
เสียโป้อานนท์เช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลเก้า แล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษอรุณฑราชสองหกด้วย
นี่ฮะไปบ้านเสียโป้เสียโป้ยังนอนอยู่เลย ค่ะ
มีแม่กับภรรยาอยู่แล้วก็คนงานเย็บผ้าพวกนี้ตำรวจมาตรวจค้นนะฮะมีหมายสารมาตรวจค้นบ้านนะครับ
นายเสียโป้โป้อานนท์อายุยี่สิบแปดปีนี่ชื่อกับนามสกุลใหม่เขานะ
นะฮะบ้านพักเนี่ยนะครับเป็นตึกแถวห้าชั้นติดกันเจ็ดคูหานะครับ
อยู่ในซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่เขตภาษีเจริญกรุงเทพ
โป้ตอนนั้นก็นอนอยู่ที่บ้านนะครับ
มีแม่กับภรรยาแล้วก็คนงานเย็บผ้าจำนวนนึงนะครับ
จากการตรวจค้นที่บ้านพักของเสียโป้นะครับ
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับ

เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมในคดียิงกันหน้าร้านนวด
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วมีคนเจ็บไปสองคน
ตำรวจเนี่ยไม่ได้ค้นแค่จุดเดียวนะครับ
แต่ว่าขออนุมัติศาลเนี่ยขอออกหมายค้น
ไปตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัยคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับคดีด้วยนะครับ
โดยเฉพาะที่พักของทางฝั่งคู่กรณีที่มีปัญหากับเสียโป้

ฝั่งคนเจ็บเขาบอกว่านี่ไงเสียโป้โผล่หน้าออกมานิดนึง
แล้วก็ยิงใส่เนี่ยทำให้กลุ่มเขาเนี่ยเจ็บไปสอง
ความจริงนัดกันจะมาเคลียร์กัน
จะมาตัวต่อตัวกันกับหนึ่งในนั้นคือน้องชายเสียโป้
อีกหนึ่งก็คือฝั่งของคู่กรณีนะครับแต่ฝั่งเสียโป้บอกว่าตอนผมโผล่หน้าออกมาดู
นี่แหละว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวันนั้นน่ะมานวดแผนโบราณอยู่ที่ร้านเนี่ย
โอ้โหถูกกระสุนยิงเข้าใส่มาเป็นหกสิบนัดได้หลบแทบไม่ทัน
อยู่ดีเอ้าถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีซะอย่างนั้น
เช้าวันนี้ตำรวจไปค้นบ้านนะฮะ ขณะเดียวกันอีกชุดหนึ่งครับ
ก็ไปตรวจค้นบ้านพักของนายธนบดีนามสกุลอิ่มชัยหรือว่าในตัว
อายุสามสิบเอ็ดปีนี่นะฮะ แถวบางกอกน้อยนะครับ
แต่ว่าคนที่อยู่ในบ้านไม่ใช่ในตัวนะฮะในตัวเขาไม่ได้อยู่บ้านนะครับ
นี่เป็นฝั่งที่มีปัญหากับนายเขมทัศน์ชัดอานนท์อายุยี่สิบห้า
หรือว่าในบุ๊กน้องชายของเสียโป้นะครับ
บ้านเป็นตึกแถวสี่ชั้นนะครับไม่เจอนายธนบดีนะ
แต่ว่าเราได้คุยด้วยเดี๋ยวท่านรอฟังแล้วกันนะครับ
จากการตรวจค้นบ้านหลังนี้นะครับของในตัวนายธนบดีนะครับ
มีปืนสี่กระบอกนะครับเป็นปืนขนาดเก้ามมสองกระบอก
ปืนขนาดสิบเอ็ดมมหนึ่งกระบอกแล้วก็ปืนลูกซองยาวหุ่นสงครามหนึ่งกระบอก
มีกระสุนปืนเก้ามมอีกหกสิบเจ็ดนัด นี่ฮะ กระสุนปืนลูกซองอีกสิบห้านัด
มีคนหนึ่งที่ถูกควบคุมตัวได้นะครับชื่อว่านายวรัตน์วงเพชรเขียวหรือว่าในก๊อตอายุยี่สิบเอ็ดปีที่นั่งอยู่นี่นะฮะ
ของกลางเนี่ยคือยาเค อยู่ในธนบัตร ยี่สิบ บาทนะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่งสาม กรัมเขาซ่อนเอาไว้พับๆเอาไว้
แล้วมียาเคชนิดเกร็ดหนึ่งถุงน้ำหนัก หนึ่งจุดสองสอง กรัม มียาไฟไฟอีกครึ่งเม็ดนี่ฮะตำรวจก็ควบคุมตัวไปนะครับ
แล้วก็เอาไปดำเนินคดีที่สอนอบางยี่ขันอาวุธปืนก็เอาไปตรวจสอบหาที่มา
นี่คือการตรวจค้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
เนื่องจากเหตุการณ์ที่มีเรื่องมีราวแล้วก็ยิงใส่กันจนคนเจ็บ

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับเสียโป้นี่ฮะ
วันนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วหลังจากเมื่อเช้านี่เสื้อไม่ทันได้ใส่เลย ค่ะ
โป้ก็คุยถึงกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านะครับที่ตำรวจมาตรวจค้นบ้าน
โป้บอกว่าเชื่อว่าก็คงเกี่ยวข้องกับคดีร่วมกันพยายามฆ่าที่ถูกแจ้งข้อหานั่นแหละ
ซึ่งคดีนี้ก็กำลังต่อสู้คดีอยู่
ก็ถือว่าตำรวจก็ทำตามหน้าที่นะครับเพราะว่ามีหมายค้นมาเรียบร้อย
ตรวจค้นที่บ้านแล้วก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับ
เท่าที่ทราบเนี่ยเสียโป้บอกว่าก็ตำรวจก็ไปตรวจค้นบ้านของทั้งสองฝ่าย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับจะได้ให้ความเป็นธรรมกับทั้งฝั่งตน
แล้วก็ฝั่งที่กล่าวหาตนด้วยเพราะว่าใครใครก็กล่าวหาว่าตัวเขาเนี่ยมีอิทธิพล
จะได้รู้ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีอิทธิพลนี่เห็นไหมล่ะตำรวจยังมาตรวจค้นบ้าน
ส่วนคดีที่ถูกแจ้งข้อหาขณะนี้กำลังปรึกษาทนายความในการต่อสู้คดีอยู่
ยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วไม่มีปืนด้วย
วันนั้นไม่ได้ยิงใส่ใครเลยมีแต่ถูกยิงใส่เข้ามา
ขณะเดียวกันที่ตอนนี้ สังคมเนี่ยมามองว่าตัวเองเนี่ยเป็นพวกใส่เสื้อสีเหลือง
คงจะไม่ผิดขออย่ามองแบบนี้เสียโป้บอก
เพราะไม่ว่าใครจะทำผิดกฎหมายอะไรเนี่ยยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดี
คู่กรณีหลังจากเกิดเรื่องยังไม่เคยคุยกันนะครับเสียโป้เสียโป้บอกนะครับ
เรื่องทั้งหมดยังไงก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ในการดำเนินคดีสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
ผมอยู่ในห้องนอนเนี่ยเขามาเคาะประตูเคาะประตูห้องนอนผม
บอกนี่ท่านที่ตำรวจผมก็เปิดประตู
อืมแล้วค้นกันนานไหมก็ทั้งบ้านอะ
ครับ เจออะไรไหมฮะ ไม่มีครับก็มีแต่ตังค์
อืมสิ่งผิดกฎหมายอะไรไม่มี ไม่มีครับ
ก็คือไปตรวจอีกบ้านฝั่งตรงข้ามด้วย

เป็นไงการตรวจวันนี้รู้สึกว่าพอใจไหม
ก็ถามว่าได้รับความเป็นธรรมไหมก็ได้ในส่วนหนึ่ง
แต่ว่าถ้าเขามีกล้องวงจรปิดอะ
เหตุการณ์อย่างนี้มันต้องออกหมายจับทุกคนในนั้น อืมทุกคนในนั้น
เพราะมันเป็นเหตุที่สมัครใจทะเลาวิวาสกัน
ใช่ก็เขาบอกว่าผมเฉาะยิงในสลีใช่ไหมแต่มันไม่มีรอยเลือด ในสลี
มันมีเหตุการณ์ที่ออกไปยิงข้างนอกอีก อืม
ตอนนี้ไม่ใช่เขาไม่มี แต่ก็

สำนวนที่ผมบอก ใช่ไหม ต่างฝ่ายต่างยิงกันอะ มันก็เข้าข่ายอะไรผมก็ ลองดู ทีนี้ก็มีการโยงเรื่องการเมืองด้วยว่าเออเราใส่เสื้อลงเสื้อเหลืองไม่ผิดอยู่แล้วอะไรแบบนี้ ก็ลอง
ก็ลองดูดิลองใส่เสื้อเหลืองไปแล้วไปกระชากสร้อยต่อหน้าตำรวจลองดู ว่าจะผิดหรือถูก
เราก็คุยกับอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับที่ตรวจค้นบ้านเมื่อเช้านะครับที่ตำรวจไปนะครับทุกผู้ชมครับ
คือนายธนบดีนะฮะคู่กรณีของเสียโป้นี่ฮะเราได้วีดีโอคอลไปคุยด้วยนะครับ
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีนะครับธนบดีหรือว่าตัวนะฮะ
นายธนบดีเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าถ้าย้อนไปก่อนเลยนะ
คืนวันเกิดเหตุนะยี่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยวันนั้นเนี่ยเสียโป้โทรมาหาเขา
บอกว่าน้องแถวบ้านเนี่ยคือน้องของเขาเนี่ยนะ
จะไปต่อยกับน้องของเสียโป้ ยังไงช่วยไปดูไปเป็นกรรมการให้หน่อย
เขาจะนัดต่อยกันแบบตัวต่อตัวนะทีแรกก็กะว่าจะไม่ไป
อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยเสียโป้โทรมาใหม่บอกให้ไปให้หน่อยนะ
ยังไงก็ไปดูให้หน่อยนะครับเป็นห่วงนะครับ ก็เลยตามไปดูนะครับ ไปถึงเนี่ยที่นัดหมายเดิมเนี่ยเขานัดเจอ
ที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งนายธนบดีบอกว่าพอไปถึงเนี่ยปรากฏว่ามีตำรวจอยู่แถวนั้น
ค่ะคู่กรณีที่เขานัดเคลียร์กันเนี่ยคือน้องในกลุ่มของเขาเนี่ย
ร้านนวดที่เกิดเหตุอะหน้าร้านสรีแถวราชพฤกษ์อะ
ตัวของนายธนบดีก็ไปนะครับนะก็ไปนะครับ
คือทีแรกก็คิดว่าจะไม่ไปแล้วล่ะแต่ว่าเสียโป้ก็โทรมาเรื่อยอะ
เขาบอกเขาก็เลยตัดสินใจไปต่ออีกที่หนึ่ง
เพราะว่าก็เขานัดต่อยกันเฉยคงไม่เป็นไร
แต่พอไปถึงมีคนคนหนึ่งโวยวาย
ลักษณะเหมือนกับจะมีเรื่องมีราวเอาเรื่องเอาราวให้ได้นะครับ
แทนที่จะแบบเออจะมาเคลียร์แล้วก็แยกย้ายกันไปเนี่ยเหมือนกับจะเอาเรื่องให้ได้
แล้วมีชายอีกคนนึงที่คาดว่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยฮะ
ชักปืนขึ้นมายิงกลางวงแล้ววงมันก็แตกแยกย้ายกันไป
นี่นายธนบดีบอกกับเราซึ่งเขาบอกว่าวันนั้นเขาก็ไม่รู้
ที่เสียโป้อยู่ด้วยเนี่ยจะมีปืนหรือเปล่ายิงหรือเปล่า
เขาบอกเขาไม่ขอตอบเอาเป็นว่า ให้กล้องวงจรปิดของร้านนวดเนี่ย
เป็นผู้ตอบแทนก็แล้วกันซึ่งมันอยู่ในมือของตำรวจแล้วเขาบอกนะครับ
ส่วนที่ตำรวจมาตรวจค้นบ้านเขาวันนี้เจอปืนอันนั้นปืนของเขาจริง
แต่ไม่ใช่ปืนสงครามมีสี่กระบอกเป็นของพ่อเนี่ยสองกระบอกมีชื่อถูกต้อง
เป็นของเขาสองกระบอกมีชื่อถูกต้องซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนนะ
ตำรวจเอาเอกสารไปตรวจสอบแล้วอันนี้เขาบอกกับเรานะครับ
แล้วคนนี้ล่ะนี่ฮะที่ถูกจับกลุ่มพร้อมกับยาเสพติดนั่งอยู่ในบ้านเนี่ย
นายธนบดีบอกกับเราว่าขอแก้ข่าวหน่อยเป็นอย่างนี้ครับคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
เขาบอกว่า นายวรัตน์หรือว่าในก๊อตที่ถูกจับพร้อมกับยาเสพติดเนี่ย
แล้วบอกว่าอยู่ในบ้านของเขาจับในบ้านเขาเนี่ยไม่ใช่ฮะ
คือความจริงตอนตำรวจจะมาตรวจค้นบ้านเขาเนี่ย
นายวรัฐเนี่ย ถูกตำรวจจับที่หน้าบ้านเขา ถูกจับที่หน้าบ้านไม่ใช่ในตัวบ้าน
เหมือนกับตำรวจบังเอิญไปเจอเจอนายวรัตน์แล้วขอตรวจค้นตัวแล้วก็เจอยาเสพติด
ก็เลยเอามานั่งรวมอะไรประมาณตรงเนี้ยค่ะส่วนนายวรัฐเนี่ย
ครอบครัวเขาเขาไม่รู้เรื่องด้วยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับนายวรัตน์ด้วย
นายวรัฐถ้าถามว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับครอบครัวเขาก็คือมีหน้าที่คอยส่งข้าวส่งน้ำ
ให้กับยายของนายธนบดีที่ป่วยติดเตียง จ้างมาส่งอาหารให้กับยายที่ป่วยติดเตียง
เรื่องยาเสพติดอะไรพวกนี้เขาไม่รู้เรื่องส่วนเรื่องปืนเนี่ยเขามีทะเบียนถูกต้องเขายืนยัน
อาวุธปืนเนี่ยมีทั้งหมดสี่กระบอกหรือจะเป็นชื่อพ่อของผมสองกระบอก
ชื่อพ่อผมจะเป็นเบเลต้าเป็นกิมเบอร์ อืม ครับ อืม ส่วนของผมที่เจอเนี่ยครับ
ข่าวลงหลาย ๆสำนักว่าเป็นอาวุธสงครามนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ครับ
จะเป็นรุ่น อ่ายี่ห้ออังสตัดรุ่น เอ อาร์ เก้า ครับซึ่งผมซื้อไว้
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเดอย่า เอ็ม เค สิบสอง อืม
ปืนสองอันนี้ครับคุณจะเหมือนอาวุธสงครามแต่ไม่ใช่ครับ
ผมซื้อไว้แข่ง ไอ พี พี เอ ส่วนตัวของผมซื้ออาหารที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
คอยมาดูยายยายผมจะป่วยไม่สบายครับเป็นคนติดเตียงครับ
ลุกไปไหนไม่ได้เขาจะคอยซื้ออาหารมา แล้วมาวันนี้ตำรวจมาค้น

โดยที่ทางผมกับครอบครัวผมก็ไม่ได้รู้เลยว่า
เขามียาเสพติดหรือเขาใช้ยาเสพติดยังไง

ครับแต่ข่าวออกมาว่าโดนจับในบ้านผม
ชี้อย่างเงี้ยครับคือภาพมันก็ออกมา ดูแบบว่า ไม่ค่อยโอเคครับ
ถ้าเป็นเรื่องปืนอย่างนี้ผมรับได้ครับเพราะว่าตรงนั้นผมทำจริง
เป็นของผมจริง อืมคิดว่าคิดว่าโอเคไหมกับการที่ตำรวจมา
มาค้นบ้านทั้งทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเสียโป้วันนี้
เพราะว่าตัวผมเองก็ในเรื่องนี้ผมผมมองว่าหนึ่งเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องของผม
ผมเองก็ ในเรื่องนี้ผมผมมองว่าหนึ่งเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องของผมโดยตรง ที่เขามาพาดพิงถึงผมเนี่ยครับ ก็อยากให้ สังคมมองว่า
โอเคแฟร์ทั้งสองฝ่าย สำหรับคดีนี้นะครับเสียโป้ยังสู้คดีอยู่นะครับ
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีพยายามฆ่าแล้วก็เรื่องพรบออาวุธปืน
สี่ข้อหาด้วยกันนะครับ ที่เกิดขึ้นที่หน้าร้านนวดนะฮะ
ตอนนี้ประกันตัวออกมาด้วยวงเงินสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับซึ่ง
เสียโป้ปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ แล้วก็จะต่อสู้คดีกันต่อไป อืม